แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเที่ยวในช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็มีที่เที่ยวมาแนะนำกันด้วยนะคะ
นั่นก็คือทะเลหมอกค่ะแต่ว่าทะเลหมอกเนี่ยนะคะ
ไม่ได้เกิดเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นหน้าฝนเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะคือจุดชมวิวดอยกิวลมอยู่ในอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังค่ะ
หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันก็เลยเกิดเป็นทะเลหมอก
แล้วก็ตัดกับพระอาทิตย์ขึ้นมาสวยงามไม่แพ้หน้าหนาวเลยเนี่ย
บรรยากาศหน้าฝนดอกไม้มันก็บานสะพรั่ง ธรรมชาติแต่งเติมสีสันอย่างแท้จริงนะ
เขียวชะอุ่มสวยงามแบบนี้นะคะก็เป็นความงามในช่วงของฤดูฝนค่ะ
และนอกจากทะเลหมอกแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้
แปลงดอกไม้เมืองหนาวก็เริ่มออกดอกด้วยเหมือนกัน
อุณหภูมิที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส
อากาศแบบอู้เย็นนะใครชอบอากาศเย็นหน่อยนี่กำลังสบายเลยนะคะ
ถ้าหากนักท่องเที่ยวท่านใดจะพาคุณแม่มาเที่ยวชมความสวยงามในหน้าฝนแบบนี้
ติดต่อเข้ามาได้นะที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
รอยต่ออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดแม่ห้องศร

ต้องบอกว่าถ้าวันไหนเนี่ยนะฝนตกท้องฟ้าปิดอาจจะไม่ได้เห็นทะเลหมอกแบบนี้
แต่ก็ไปดูดอกไม้แทนได้เหมือนกันสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ

ผมว่าก็ช่วงปลายฝนแล้วนะ
ก็ใกล้ที่จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วด้วย

หน้าฝนก็ไปเที่ยวได้เหมือนกันบางคนบอกว่าหน้าฝนไม่กล้าไปเที่ยว
แต่ว่าจริงแล้วหน้าฝนก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะเลยในเมืองไทยนะคะ